บางทีลูกอยากกินหลานอยากกินจะซื้อไปให้เขาเขาก็รอ
สวัสดีค่ะเจ๊วันนะคะ
เจ้าของร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเจ๊วันค่ะ

ก็หมูแพงขึ้นก็ขยับขึ้นมา
บาท สี่ บาท ห้า บาท หก บาท
บาทแปดบาทแล้วก็มาสิบบาทเนี่ยลูก

มันจะมีปนมันมันจะทำให้ไม่แห้ง

กระเทียมรากผักชีพริกไทยอะไรพวกนี้ลูก
ได้สูตรมาแฟนก็ไปเอามากับเพื่อน
แล้วก็มาปรับปรุงขึ้นมาอีกหน่อยลูก

อยู่ที่ไฟด้วยว่าไฟแรงไป
เดี๋ยวมันก็ไหม้เขาก็ต้องให้ไฟมันพอดีมัน

มันมีก่อนแล้วข้าวเหนียวจิ้ม สิบสามค่ะ ไม่เกินห้าร้อยอะลูกคือขายประมาณนี้

รอนานนะลูกต้องให้เขาจองข้ามวันมา
แล้วจะได้แบบว่าถึงเวลานัดก็มาหิ้วไปเลย

จองได้ตั้งแต่แปดโมงค่ะแล้วจะมารับกี่โมง
ก็บอกคนขายก็จะได้เตรียมไว้ให้
ปกติก็ ยี่สิบสามสิบไม้แล้วแต่วันนี้ก็

เขาก็บอกเอออร่อยแต่รอนานหน่อย
บางคนก็บอกว่าเออถ้าถ้ามีเวลาก็
เขาก็รอวันนี้มีเวลาก็จะรออะไรอย่างนี้
อยากกินเลยบางทีลูกอยากกินหลานอยากกิน

ขายอยู่ตรงถนนยมราชสุขุมค่ะ
เยื้องสอนอพระพาชัยหยุดวันจันทร์ค่ะ
หมดร้านสิบเอ็ดโมงนะคะปิดร้านหกโมงค่ะ
จองได้ตั้งแต่แปดโมงค่ะแล้วจะมารับกี่โมง
ก็บอกคนขายก็จะได้เตรียมไว้ให้
โอ้ น่ากินน่าทานนะแต่อาจจะต้องรอหน่อย
รอแป๊บหนึ่งคิวเขายาว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอได้ค่ะ
งีบเดียว ไม่นานขนาดนั้น
รอหน่อยแล้วกันของอร่อยก็ต้องอดใจ